ถ้ายังไม่ปังตอนนี้มันก็ต้องเสริมความปังให้ตัวเองนะคุณผู้ชม
ถ้าพูดถึงเรื่องสีมงคลสีเสื้อผ้ามงคลดิฉันคนนึงนะ
ไม่ได้งมงายยังไงแต่เชื่อหมดใจ

อันนี้คุณผู้ชมอยากจะเมานิดนึง
คือพลอยเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นบอร์ดเลยอะ
ใช่เขาเรียกว่าชาร์จสีแต่ละวันก็ต้องใส่เสื้อสีอะไรออกมา
พื่อนใส่สีการากินีมาแล้วอะไรรู้ไหม
ทักเพื่อนด้วยนะว่าเธอวันนี้เธอกรกินีนะ

นี่ดิฉันกำลังจะทำตัวเป็นนางเอกสาวสวยคนนึงอยู่

คิมเบอร์รี่คุณผู้ชม
สีมงคลเหรอใครไม่เชื่อออกจากแก๊งเราไปคิดว่า
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดเรื่องสีเสื้อมงคลเนี่ยนะ
ตอนนี้แก๊งพระเอกนางเอกช่องสามเนี่ย
เขาพร้อมใจกันมอบมงให้สาวคิมยืนหนึ่งเรื่องนี้เลย

ลามไปถึงพี่มากเองณเดชน์
องรวมไปถึงเพื่อนซีอย่างยายา
ก็โดนชวนเข้ากรุ๊ปสีมงคล

ซึ่งยาย่าเนี่ยเขาก็มาคอนเฟิร์ม

ถ้าเกิดว่าจะมีการนัดรวมตัวกันเนี่ย

ว่าจะธีมอะไรดีให้เรานัดธีมสีมงคลค่ะ
จากวันเวลาสถานที่แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องรู้คือ
สีเสื้อมงคลที่ทุกคนใส่ไปนั้นเพื่อความปังนั่นเอง
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องย่ากันหน่อยค่ะ
เห็นคิมเนี่ยเขาชอบชวนหลายคนแต่งชุด

ก็วันไหนที่นัดกันนะคะชีก็จะส่งมาเลย
ว่าแบบวันนี้สีมงคลคือนี่นี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ทุกครั้งที่ไปเราเราก็แบบไม่มี

ไปถึงก็จะทักว่าใส่สีนี้ได้ไง

ก็ในกลุ่มถ้าวันไหนจะเจอกันนะคะ

ไม่เกี่ยว อ่า
วันพุธต้องเขียวก็จะส่งมาเลยว่า

เราก็จะบอกว่าเนี่ยสีนำโชคมีเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
เพื่อนแซวไหมหรือว่าเราก็เออทำให้คิมสบายใจ

หนูมีศาสตร์อันหนึ่งที่แบบง่ายมาก
ก็คือแค่หนูเกิดวันพระรหัส
เพราะฉะนั้นหนูก็จะใส่สีแดงสีส้มไว้ก่อน
ง่ายดี แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็สบายใจดีนะ เป็นความเชื่อของเรา
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่แนะนำอะไรแบบนี้

เขายังแบบมีเรื่องแบบนี้ไว้ยึดเหนียวจิตใจ
อย่างวันนี้สีที่พวกเราใส่เนี่ยไม่การากินีนะจ๊ะ

แต่ก็เชื่อได้อยู่นะโบร่ำโบราณคนในวังก็ใส่ผ้าแถบตามสีเหมือนกันนะ